ไปที่เหตุการณ์ร้อนกันบ้างเมื่อคืนนี้นะคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องราวคู่สามีภรรยา
หรือคนที่เลิกรากันไปแล้วที่มีเรื่องราวบนโลกโซเชียลบ่อยเลยเนี่ย
หนีไม่พ้นคู่นี้นะคะคุณการวิพากรแล้วก็คุณเสกโลโซค่ะ
บอกว่าคุณเสกได้ไปทำร้ายลูกน้องของเธอชื่อคุณบี
ก็เกิดเสียงวิพักษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโลกโซเชียลณตอนนี้เลยนะคะ
กลางดึกประมาณตีหนึ่งคืนวันที่สิบสี่เมษายนค่ะ

ขณะที่อดีตสามีเธอกำลังทำร้ายร่างกายลูกน้องคนสนิท
เล่าเหตุการณ์เลยว่าหลังจากน้องน้องสาวแล้วก็ลูกสาว
พร้อมกับลูกน้องของเธอออกมาจากร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ย่านเรียบด่วนรามอินทา
ก็ถูกเสกนะคะอดีตสามีมาดักรอทำร้าย
แล้วก็กระทืบลูกน้องคนสนิทของเธอจนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ตอนนี้ถูกหามนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
เบื้องต้นก็พบว่ากระดูกกรามหักแล้วก็ต้องผ่าตัด
ต้องรอเช็คเลือดข้างในสมอง
ลูกสาวของเธอที่อยู่ที่นั่นแล้วก็พยายามเข้าไปห้ามปรามด้วยค่ะ
โดยการวิพากรนะคะก็ขอให้สังคมเลิกยกย่องคนผิด
แล้วก็ขอให้ผู้มีอำนาจเข้ามาจัดการอดีตสามีที่คอยคุกคาม
ทำร้ายร่างกายทั้งที่เลิกรากันมานานแล้ว
แล้วก็เบื้องต้นไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้แล้วค่ะ
ขณะที่ผู้จัดการส่วนตัวของเสกโลโซนะคะ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
วันนี้แหละจะมีการแถลงข่าวบ่ายสองโมงตรง
หลังจากที่คุณการออกมาแฉเรื่องราวดังกล่าวเสกอดีตสามีก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ในแฟนเพจเหมือนกัน
ถามบรรดาเหล่าแฟนคลับนะคะว่าคิดเห็นอย่างไรกับกรณีที่เกิดขึ้น
ซึ่งก็ทำเป็น top post เอาไว้เลยนะคะอยู่ใน Official Page ของเขาเนี่ย
บอกว่า เอ่อ คิดเห็นยังไงคำตอบที่ได้รับเนี่ยก็มีทั้งตำหนิต่อว่านะคะ
ตอนนี้คอมเมนต์เนี่ยแปดร้อยแปดสิบห้าคอมเมนต์แล้วนะคะ
โพสต์ไว้ประมาณเมื่อวานนี้เวลาบ่ายสามโมงค่ะ
ก็จะพบว่ามีประวัติในทางลบเพียบ
แล้วก็เชื่อว่าเสกอาจจะมีเหตุผลบางอย่างในการลงมือที่ไม่เปิดเผย
ขณะที่บางส่วนก็แนะนำให้เผลากับการกระทำลงบ้างนะคะ
เพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อผลงานใน

บอกว่าถึงยังไงก็ไม่ควรที่จะไปทำกับคู่กรณีแบบนั้น
ผิดถูกยังไงเนี่ยควรจะให้ไปเป็นตามกฎหมายจะดีกว่าค่ะ
ขอแอบอ่านโพสต์ที่คุณเสกโพสต์มาหน่อยที่ถามความคิดเห็น
เขียนบอกว่าคุณมีความคิดเห็น
อย่างไรในกรณีที่เสกโลโซเตะทอมบีวงเล็บที่มี
คดีเป็นหางว่าวและชอบไปโพสต์คอมเมนต์ด่าชาวบ้านสร้างความเดือดร้อนเขาไปทั่วเตะจน
นี่ค่ะขึ้นให้ดูหน้าจอคือโพสต์นี้
แล้วก็ฝ่ายที่ตำหนิต่อว่าส่วนหนึ่งมีคนบอกนะว่าแฟนคลับเนี่ย
ถ้ารักศิลปินกันจริงอันนี้ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะคะ
ปกติแล้วถ้ารักกันจริงอย่าว่าแต่แฟนคลับเลยเพื่อนกันเหมือนกัน
เห็นเพื่อนผิดต้องเตือนเห็นเพื่อนทำดียกย่อง
อันนี้คือสิ่งที่ถูกนี่คือการรักกันจริงแต่ถ้า

อันนี้ถือว่าเป็นการทำร้ายเพื่อนทางอ้อมนะ
ใช่นะคะยังไงก็คงต้องรอการแถลงข่าวบ่ายสองวันนี้
ก็ยังอัปเดตความเคลื่อนไหวเรื่อยเลยนะคะ
โพสต์ล่าสุดเนี่ยเพิ่งประมาณสักสี่สิบนาทีที่แล้วนะคะ
เป็นภาพของคุณบีที่อยู่ในโรงพยาบาลนี่แหละ
บอกว่าให้ปากคำต่อเจ้าพนักงานไปแล้วเมื่อเช้านี้
เจ็บสาหัสเลยต้องรบกวนให้เจ้าพนักงาน
สอบที่โรงพยาบาลอย่างกระอักกระอ่วม

หวังว่าครั้งนี้คงจะเป็นครั้งสุดท้าย
ที่มันจะทำอันตรายต่อใครก็ได้
บุคคลคนนี้เป็นอันตรายต่อประชาชนมาก
ต้องทำยังไงดีกับชายคนที่ทำบี

เป็นภาพตนเองอยู่กับคุณบี

เขียนว่าวิภากรการ
บอกว่าเดี๋ยวคอยดูนะพ่อแม่พี่น้อง
บ่ายนี้มันก็จะเอาผลิตภัณฑ์โลโซออกสื่อตามฟอร์ม
อยากให้เดือดเพื่อเป็นข่าวเหมือนเดิมเด๊ะ

นี่เขียนโพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะ
ต้องจับตาดูจะเกิด อะไรขึ้น บ่ายสอง เรื่องนี้ก็ต้อง

เพราะว่ามีเรื่องของการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น